คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าไปดูตามพรบคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย
เขาก็ระบุเอาไว้ว่าวัดจะต้องมีการจัดทำเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายของวัด
เพื่อส่งให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาของจังหวัดนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมไปดูครับว่ารายได้ของวัด
โดยเฉพาะโอ้โหบางวัดเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสาธุชนคนที่นับถือศรัทธาจำนวนมาก
เข้าไปทำบุญเลื่อมใสมากเงินมหาศาลทั้งนั้น
เขาจะมีวิธีการจัดการแหล่งที่มาของเงินเนี่ยอย่างไรบ้างติดตามจากรายงานครับ
โดยปกติทั่วไปวัดจะแยกเงินรายรับของวัดออกเป็นสองประเภท
คือเงินผลประโยชน์และเงินการกุศล
เงินผลประโยชน์คือเงินที่ได้จากการจัดประโยชน์ของวัด
เช่นเงินค่าเช่า ค่าบำรุง และค่าขายสิ่งของเป็นต้น
ขณะที่การรับเงินผลประโยชน์นั้น วัดจะต้องออกใบเสร็จ โดยเงินส่วนนี้
ไม่ว่าจะรับมามากน้อยเพียงไร วัดจะต้องเก็บรักษาได้เพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้น
ส่วนเงินที่เกินมาให้นำฝากกับกรมศาสนา จังหวัด อำเภอ หรือว่าธนาคาร
โดยต้องระบุชื่อบัญชีว่าเป็นชื่อวัดหรือเงินของวัด
ห้ามนำฝากเป็นชื่อของเจ้าอาวาสหรือใครคนใดคนหนึ่ง
ขณะที่ส่วนของการเบิกถอนนั้นกำหนดเงื่อนไขให้ลงนามร่วมกันสามคน
คือเจ้าอาวาส ไวยาวัจกร หรือผู้ที่เจ้าอาวาสเห็นสมควร
เมื่อต้องการฝากให้ลงนามร่วมกัน สาม คน
แต่เมื่อจะถอนให้ลงนามสองในสามโดยมีเจ้าอาวาสเป็นหลัก
จากเงินผลประโยชน์แล้วยังมีเงินอีกหนึ่งส่วนได้แก่เงินการกุศล
เงินส่วนนี้ก็คือเงินที่มีผู้บริจาคเจาะจงการกุศล เช่น บริจาคค่าภัตตาหาร
ค่าน้ำค่าไฟเป็นต้น
โดยการรับเงินส่วนนี้จะต้องออกอนุโมทนาบัตรแล้วลงบัญชีรับ
ขณะที่การเก็บรักษาเงินนั้นให้เป็นไปตามความประสงค์ของผู้บริจาค
ถ้าผู้บริจาคไม่ได้แจ้งความประสงค์ไว้ให้เก็บรักษาตามเงินผลประโยชน์ของวัด
เมื่อวัดมีรายได้เข้ามาทั้งในรูปแบบของเงินผลประโยชน์และเงินการกุศล
สิ่งที่วัดต้องทำตามมาตามกำหนดของมติมหาเถรสมาคม ก็คือการจัดทำรายงานการเงินของวัด
เป็นรอบระยะเวลาหนึ่งปี เริ่มจากวันที่ หนึ่ง มกราคม
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปี ขณะเดียวกัน
ทุกๆวัดจะต้องนำตัวเลขรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนจัดทำเป็นรายงานบัญชีของวัด
เพื่อส่งให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดในทุกๆหนึ่งเดือน
อย่างไรก็ตามแม้จะมีระเบียบให้วัดแต่ละวัดต้องส่งบัญชีรายรับรายจ่าย
เพื่อการตรวจสอบความโปร่งใสในการใช้จ่ายเงินวัดได้
แต่ดูเหมือนว่าในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า
แท้ที่จริงแล้ว แต่ละวัดมีจำนวนเงินมากน้อยแค่ไหน
และตรวจสอบเส้นทางที่มาที่ไปของเงินเหล่านั้นได้อย่างไร
สุดปรีดามหายศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน